ที่ทางด้านของคุณกันจอมพลังเนี่ยนะครับเขาก็ได้รับแจ้งมา จากพลเมืองดีบอกว่า มีพบหญิงพิการชาวจีน ปักหลักขอทานอยู่ตามหน้าห้างในกรุงเทพครับ หลายที่เลยนะ แล้วรูปแบบเนี่ยจะคล้ายๆกัน รูปแบบของร่างกายของคนพิการอันเนี้ยจะคล้ายๆกันคือ มีลักษณะของการถูกเหมือนถูกน้ำกรดสาดมา แผลเป็นยังไง ลักษณะแผลเป็นอย่างนี้
คือลักษณะเหมือนกับจะมีแผลไหม้แผลเป็นแบบนี้เลย ส่วนแขนขานิ้วมือ บางคนก็กุดทั้งแขนบางคนก็กุดเฉพาะนิ้ว โอ้ยหลายรูปแบบ แล้วก็เรื่องของการแต่งกายก็คล้ายๆกันอีก แต่งกายยังไงล่ะ คือแต่งกายด้วยชุดนักศึกษา อันนี้เป็นภาพที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้อายุจริงเนี่ยประมาณ สี่สิบ กว่าๆแล้วนะ แต่ว่าแต่งกายด้วยชุดแบบนี้ ที่นี่คือหน้าตลาดปิ่นทอง
ย่านปิ่นเกล้า ซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าก็มีคนที่จิตใจขี้สงสารนะคุณผู้ชม ก็เข้ามาให้เงินกับผู้หญิงคนนี้ด้วย ต้องบอกว่าเป้าหมายอันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็มีเป้าหมายเนี่ยหลายคนที่ทางการจอมพลังเขาได้รับแจ้งเข้ามา แล้วหลายคนก็ถูกจับไปแล้วด้วย ซึ่งในจำนวนนี้ทุกๆคนเลยไม่มีพาสปอร์ตติดตัว เอ้าเฮ้ยแล้วถ้าไม่มีพาส

ว่าพอระหว่างที่จับกุม คือทางคุณกันจอมพลังเขาก็แน่นอนเขาก็ต้องอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ล่ามเนี่ยก็มาแสดงตัวทุกครั้งที่คนของตัวเองถูกจับกุม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นขบวนการเดียวกันหรือเปล่า พอล่ามมาแสดงตัวปุ๊บ ก็จะมีการยัดเงินกับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางคุณกันด้วย เรียกได้ว่าก็หลักหมื่นอะโอ้ยเรื่องนี้ถ้าใครมองว่าเรื่องเล็กนี่ก็ไม่ต้องมาคุยกันแล้วล่ะ

ระดับหนึ่งอะใช่ไหมเดี๋ยวว่ากันเรื่องผลประโยชน์มาที่เรื่องของพื้นที่ก่อน พื้นที่ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่หนึ่ง สองหรือสามนะ พื้นที่ที่ถูกจับกุมที่เห็นกันเนี่ยอันนี้เป็นย่านปิ่นเกล้าที่เห็นที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ มีอีกจุดหนึ่งอีกไม่ใช่อีกจุดหนึ่งสิมีอีกหลายจุดเลยอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยอันนี้คนนี้ถูกจับไปก่อนหน้านี้แล้ว ใจกลางเมืองก็จะมีด้วยนะ คือ
ของศาลาแดง ผู้หญิงคนนี้ มีการถือไอ้เนี่ยไอ้สิ่งที่เห็นเขียวๆอยู่ในมือไหม นั่นคือกระป๋องเงินที่ทุกคนเนี่ย มีกระป๋องเงินใส่เงินในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้ถูกจับย่านบริเวณสะพานลอยตรง เอ่อ ช่วงสีลมศาลาแดง ซึ่งมันไม่ได้มีแค่สีลมศาลาแดง เฉลิมเผ่าก็มีเฉลิม
นะครับ เรื่องของเม็ดเงิน รายได้ ของขอทานเหล่านี้เนี่ย ขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลจากทางด้านของ
คุณกันจอมพลังเนี่ยนะครับเขาระบุเอาไว้นะครับว่า บางคน
ที่ถูกจับมานั่งขอทานเนี่ย ในหนึ่งวัน ย้ำในหนึ่งวันเท่านั้น และ
ในหนึ่งวันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า หก ชั่วโมงเท่านั้น เบื้องต้นเนี่ย
ตอนแรกต้องบอกว่ามีหกคน หกคนเนี่ยมาทำงานหนึ่งวันหกชั่วโมง ได้
เงินเนี่ยหกชั่วโมง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ขออนุญาตคูณนิดนึงแล้วกันนะผมโง
เรื่องเลข หนึ่งหมื่นสี่ร้อยบาทหกคนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยบาทหกคน โอ้โห
หมื่นกว่าบาท แล้วถ้าไอ้หมื่นกว่าบาทนี่แล้วถ้าเป็นต่อเดือนหนึ่งล้านแปดแสนบาท
คุณผู้ชม ขอทานได้เงินเดือนละเดือนละหนึ่งล้านแปดแสนบาทคืออะไรวะ
โอ้โห ยอดเงินสะพัดมาก ต้องเรียกได้ว่า
เอาตรงนะอ่านอยู่นี่ก็แอบอิจฉาขอทานเหมือนกันนะ
พมว่าไงบ้างพมจ๋า
พม.เขาก็ คือทางเจ้าหน้าที่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พม.คือทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วย
ทางด้านของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเขาก็รับลูกเรื่องนี้ละ
บอกว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ ไม่ใช่เรื่องถ้าใช้คำง่ายๆไม่เรื่องขี้ๆอะ
มันเป็นเรื่องระดับประเทศ เพราะฉะนั้นมันต้องประสานกับหลายหน่วยงาน
ส่วนไอ้เรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะ
เขาก็ยังเก็บประเด็นนี้เอาไว้อยู่ แต่มันจะต้องมาเช็ค เป็นรายละเอียดเป็นรายคนเลยว่า
ขอทานคนนั้นๆถูกนำมาแสวงหาผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
ระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า ขอทานกลุ่มนี้
หรือกลุ่มอื่นๆที่เข้ามาในประเทศเรา วีซ่าเป็นยังไง
มีเอกสารถูกต้องไหม เข้ามาถูกกฎหมายหรือเปล่า
ซึ่ง เอ่อเมื่อสักครู่ใหญ่ ๆ นี้ก่อนที่จะเริ่มบันทึกเทปตรงนี้เนี่ยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็บอกว่า ด้วยความที่นักข่าวก็ถามว่า เอ
แล้วมันมีลักษณะหน้าตาของขอทานแบบนี้เข้ามาในประเทศนี่เยอะไหม
ตอนนี้เขาอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเอาง่ายๆเรื่องมันเพิ่งบูมขึ้นมา
ก็ต้องบอกว่าจีนเทาเนี่ย เป็นอาชญากรที่หนีมาจากจีนแล้วมาหากินในบ้านเรา
แน่นอนรัฐบาลจีนจับตามองอยู่นะ จับตามองเพราะอะไรเขาแอนตี้เรื่องแบบนี้
ซึ่งถ้าคนนี้กลับประเทศไปเนี่ย คนพวกนี้ถ้ากลับประเทศของเขาไปโดนรัฐบาลเล่นงานงานงอกอีก
เขาก็เลยไม่กลับไง เขาก็เลยจะต้อง ใช้คำว่าหากินอยู่ที่นี่อยู่ที่บ้านเรา
ซึ่งไอ้บ้านเราพื้นฐานก็เป็นคนขี้สงสารเป็นคนใจดีอยู่แล้ว
แน่นอนเรื่องนี้เรายังต้องตามกันต่อแล้วก็นอกจากตามกันต่อแล้วจากตรงนี้
ต่อไปนี้คงต้องคิดดีๆแล้วว่า ขอทานที่คุณกำลังจะได้เห็น
น่าสงสารจริงหรือเปล่า
จนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ